ทีนี้มันก็มีเอาจริงคือชาวเน็ตเขาสงสัยเรื่องนี้กันจริง
เขาก็พยายามดูรายละเอียดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้รวมถึงรายละเอียดแวดล้อมด้วย
ก็มีคนเขาจุดประเด็นขึ้นมาว่า
เอาจริงนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณแตงโมกับคุณกระติก
ผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นเพื่อนสนิทด้วยเนี่ย

เสื้อผ้าที่คุณกระติกใส่
สังเกตไปมาเอ๊ะมันก็คือชุดที่คุณตังโมเคยใส่
หลายชุดด้วยกันเนี่ยมีการเอาภาพมารวม
แล้วก็ทำเทียบกันให้เห็นแบบนี้เลยค่ะเขาบอกว่าเสื้อผ้าคุณตังโมเนี่ย
คุณกระติกก็ไปใส่ต่อหลายชุดเหมือนกันแล้วที่มันพีคที่สุดอะ
ชุดนี้ชุดคุณตังโมใส่นี่คือชุดที่คุณกระติกไวมาก
แป๊บหนึ่งนะคะชุดเสื้อลายเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือชุดที่คุณกระติกใส่ไปให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจสพมนนทบุรี
ก็เป็นชุดที่เหมือนคุณแตงโมใส่มาแล้วเดี๋ยวนะอะ
ไปถึงยังอีกภาพนึงนี่ชุดนี้คือชุดที่ให้ปากคำ
ชุดที่คุณแตงโมใส่ หรือจะเป็นชุดที่คุณกระติกใส่ในวันขึ้นเรือ
ก็มีรูปที่คุณแตงโมนี่นี่ชุดนี้ อ่า
มันเหมือนชุดที่คุณตังโมเคยใส่ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะคือเขาสนิทกันจนถึงขั้นยืมเสื้อผ้าใส่ต่อกัน
หรือว่ายังไงแบบไหนหรือเปล่าและที่เขาบอกพีคที่สุดจริงจริงคือแว่นตาค่ะ
แว่นตากันแดด ที่คุณกระติกใส่แถลงข่าววันนี้
มันเหมือนแว่นที่คุณตังโมใส่ถ่ายภาพบนเรือวันนั้น

อาจจะเป็นซื้อเหมือนกันหรือไม่ก็คุณตังโมอาจจะขอยืมแว่นคุณกติกไปใส่เพื่อถ่ายรูป
ก็เป็นไปได้ซึ่งพอสองทุ่มสิบห้านาที
หลังจากที่คุณกระติกกับคุณแซนออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้
แฮชแท็กใหม่ของทวิตเตอร์ขึ้นความนิยมอันดับหนึ่งในไทยก็คือ
แฮชแท็กกระติกค่ะ ใช่ เออ เฮ้ยนี่เลยเหรอ โอ้โห คือแน่นอนแล้วว่ามันทำให้เห็นว่าความเป็นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยและสนิทสนมกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณแตงโมเนี่ย
รับลูกคุณกติกมาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย คนก็เลยเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
มันยังไงกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ประเด็นแวดล้อมเยอะมากจริงจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของคดีใช่ไหมคะเรื่องของความสัมพันธ์ไหน
เรื่องของประเด็นอันนี้ก็ต้องพูดนะเรื่องประเด็นของกู้ภัยที่เขาไปช่วยเหลือแล้วอุปกรณ์เขาไม่เพียงพอเนี่ย
มันมีการจัดหาสนับสนุนอุปกรณ์ให้กู้ภัยไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเพียงพอหรือยัง
หรือจะเป็นความปลอดภัยในการลงเรือที่เสื้อชูชีพมันจำเป็นจริงขนาดนี้
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้ได้คือประเด็นแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก